คุณผู้ชมค่ะกลับมาในช่วงนี้มาอัปเดตข่าวคราวของโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศกันหน่อยนะคะ
แล้วก็ฝ่าอากาศหนาวเย็นในจังหวัดลำปางไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ต้องบอกว่าอากาศหนาวแค่ไหนก็อบอุ่นหัวใจค่ะ
เพราะว่ามีทั้งทีมนักวิ่งแล้วก็มีพี่น้องศิลปินดาราไปร่วมวิ่งเคียงข้างพี่ตูน
รวมไปถึงประชาชนที่รอต้อนรับกันมากมายเลยนะคะ
ทุกคนบอกเลยว่าอยากส่งพี่ตูนให้เข้าใกล้เส้นชัยมากที่สุดที่แม่สาย
และที่ประทับใจสุดวันนี้ก็คือการมาพบกันของสองนักวิ่งใจบุญ
แล้วก็มอบเงินที่พิเชษวิ่งระดมทุนมาได้
ทั้งหมดเนี่ยนะคะ สิบสามล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปด บาท
สตางค์ค่ะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยจับมือกันส่งพลังใจให้กันและกันในฐานะผู้ให้
เป็นภาพที่สุดแสนจะประทับใจเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมย้อนไปดูภาพเมื่อช่วงสายกันหน่อยค่ะ เดี๋ยวผมมีภารกิจไปวิ่งต่อที่อ่า สมุทรปราการ ใช่ครับผมครับขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ โครงการดีๆอย่างนี้ผม ชื่นชมชื่นชอบมากแล้ว ก็ เท่สุดครับ เช่นกันนะพี่ๆ ทุกท่านครับ ตีครับพี่โน้ตตีกันอยู่ตลอดครับ อ่า โอเค เชษ รักษาสุขภาพ คุณทำงานหนัก ตีกลองแล้วเหรอ สวยงามสวยงามครับสวยงามคนดนตรีด้วยกันนะครับ
พี่เชษก็ถือเป็นรุ่นพี่เลย รุ่นพี่ ใช่ อ่าเป็นแบบยุค alternative ยุคแรก โอ้โห นี่เป็นภาพที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีนักร้องขวัญใจนุษย์
เป๊กผลิตโชคค่ะคุณ

จะคิวงานแน่นเอียดขนาดไหนก็ขอร่วมไปแจมด้วยกับการวิ่งครั้งนี้

ไม่รู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงาม ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็น
โอ้เป็นภาพที่ประทับใจมากเลยค่ะ ถูกอกถูกใจ บรรดาแม่นุชทั้งหลายนะคะคุณหลวง

รวมไปถึงคู่รักคู่หวานใช้คู่รักด้วยหรือเปล่า

เป็นคู่พี่น้องคู่หวานแล้วกัน
แล้วก็หมอกล้องสรวิทย์ด้วยนะคะ

พี่ตูนนี่ร่าเริงแจ่มใสมาก
เตอร์เทนพี่น้องประชาชนข้างทางเต็มที่
แจมตีกลองกับน้องที่มาส่งกำลังใจด้วยนะคะ

โอ้โหเอาแรงมาจากไหนเยอะแยะพี่ตูนค่ะ
ไม่เสียชื่อตูนเซอร์วิสจริงนะจ๊ะ
อีกหนึ่งภาพความประทับใจที่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็น

คลิปนี้เนี่ยเธอดูแล้วทราบซึ้งจนร้องไห้เลยนะ
เห็นภาพภาพนี้แล้วบอกเลยว่าไม่แปลกใจ
ที่ใครก็รักพี่ตูนค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมภาพมันประทับใจมาก

ขนลุกเลยนี่ดิฉันจะร้องไห้ตามเหมือนกันนะ
มาดูยอดเงินบริจาคล่าสุดตอนนี้กันค่ะคุณผู้ชม

ล้านบาทแล้วค่ะคุณ
ซึ่งตอนนี้วิ่งมาทั้งหมดห้าสิบสองวันแล้ว

อีกสามวันดิฉันว่ายอดเงินบริจาคเนี่ย

ต้องส่งกำลังใจไป ฉันก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งจังหวัดใหญ่
ที่พี่ตูนไม่ได้วิ่งผ่านก็คือจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งจริงแล้วจังหวัดเชียงใหม่เขาก็มีการจัดการวิ่ง

โดยหัวเรือใหญ่ก็คือโรงพยาบาลนครพิง
ในสิบเอ็ดโรงพยาบาลที่จะได้รับเงินบริจาคนี้ด้วยนะคะ
ยังไงเป็นกำลังใจให้พี่ตูนอีกสามวันนะคะคุณผู้ชม